มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้ก็ยังคงตามหากันอยู่
ตามความคืบหน้าของหนุ่มคนนึงค่ะ
ที่หายตัวไปห้าวันแล้วที่จังหวัดขอนแก่นคุณเข้าไปจับตะกะแตน

ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระดมกำลังทุบซับกับโอ้โหสรรพกำลังมากัน
เต็มไปหมดพยายามปูพรมค้นหาแต่ไม่เจอ
สุดท้ายครอบครัวเลยบอกขอพึ่งทางหลวงปู่ฤษีก็แล้วกันค่ะ
ไป
มันมาเปิดกองเปิดทางแล้ว ไปเอามาเดี๋ยวนี้ บอกไม่จากเขาที่ลง
มันยางมาเจ็ดกิโลแล้ว ยางกลับมาแล้ว เห็นแล้วไป เดี๋ยวไปมวยเลย หาง แล้วกันไปเดี๋ยว โอ้เนี่ยแหละ คุณคือใช้โทรศัพท์เป็นสื่อกลาง ในการคุยกับพ่อเมืองลับแล โอ้ย คุณคุณนั่นน่ะเขาโทรหาใครอะเขาโทรหาใคร ครับ เออ อ่า อุ้ย ฮะ

เขาบอกแบบนี้ว่าเป็นสื่อก็ติดต่อได้ไม่รู้แต่ว่าเขาคุยแล้วอะค่ะ

คือเขาบอกว่าโทรศัพท์มันเป็นสื่อคุณ
แต่จริงเขาสื่อสารด้วยกระแสจิต
คือไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดใช้กระแสจิตสื่อแต่ต้องมีมือถือ
แต่ระหว่างที่ทุกคนและครอบครัวและทุกคนกำลังรอด้วยความหวัง
ระหว่างนั้นหลวงปู่ท่านนี้ก็พูดออกมาตลอดเวลานะ
ให้เราได้รับรู้ว่าตอนนี้ถูกปล่อยตัวแล้วนะ
ตอนนี้เดินออกมาแล้วนะตอนนี้อยู่ในไล่มันสัมปะหลัง

นั่นคุณแล้วเนี่ยคือการที่ครอบครัวบอกว่า
ครอบครัวบอกไม่ได้งมงายแต่ว่ามันต้องพึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
ร่างทรงพ่อปู่ฤษีก็เลยทำพิธีแบบนี้แหละค่ะ

หรือนายพักพงศ์อุตมะอายุสามสิบเจ็ดปี
อย่างที่บอกคุณผู้ชมวันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ
หายไปตั้งแต่เนี่ยแหละค่ะวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
คือเจ้าหน้าที่เองก็ระดมกำลังค้นหา
จนสุดท้ายเนี่ยหาทำทุกวิถีทาง

คือยุติภารกิจการค้นหาของเจ้าหน้าที่ไป

สุดท้ายครอบครัวก็เลยขอใช้วิธีนี้ค่ะ
พึ่งร่างทรงพ่อปู่ฤษี

ระหว่างที่มีการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์

ก็พูดออกมาตลอดเวลาว่ามีการต้องเดินทางไปทางทิศตะวันออกเก้ากิโล
เดี๋ยวจะเจอในหนุ่มออกมาจากลับแลได้แล้วสองกิโล
ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดกิโลให้ชาวบ้านค้นหาเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
แต่สุดท้ายยังไม่เจอตัวนะคะ
พ่อปู่ตัดสินใจขอขมาอีกครั้งจุดทูปค่ะคราวนี้
อย่างที่บอกก็เลยใช้โทรศัพท์สื่อสาร
แต่ทีนี้ได้ความมาแบบนี้ว่าในหนุ่มคนนี้ที่หายไป
หลงเข้าเมืองลับแลไปทำบางอย่างผิด
ไปขโมยสมุนไพรและทำให้พ่อเมืองลับแลเกิดโกรธขึ้นมา
พ่อปู่บอกคุยกับพ่อเมืองจนยอมปล่อยตัวแล้วแต่ตอนนี้อยู่ในไร่มัน
แต่ชาวบ้านก็ยังงงว่าตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอตัว
พ่อปู่โทรอีกรอบนะคะคุณจนกระทั่งบ่ายสามโมง

แล้วทีนี้ถามว่าภรรยาล่ะทำไมถึงเชื่อแบบนี้

เพราะร่างทรงบอกสามียังมีชีวิตอยู่
แต่ออกมาไม่ได้เพราะผีแม่ม่ายคุมตัวเอาไว้
เลยยืนยันว่าไม่ได้งมงาย
แต่อะไรก็ตามที่ทำแล้วสบายใจ
แล้วจะเจอสามีเธอจะทำทุกอย่างค่ะ
เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาไปก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม
สวนป่าแต่อย่างที่บอกไม่พบร่องรอย
วัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับในหนุ่มเลย

แล้วครอบครัวก็เลยต้องมาพึ่งแบบนี้แหละค่ะ ครับ